มาที่นักแสดงตลกชื่อดังกันบ้างดีกว่านะคะ
พี่ตุ๊กกี้สุดารัฐนั่นเองคุณผู้ชม
จะบอกว่าเขาเป็นตลกซุปตาใช่ไหม
แต่ใครจะไปรู้ชีวิตตลกมันไม่ได้ตลกนะคุณ
เจอเรื่องเศร้าเนี่ยแต่มันทำเศร้าไม่ได้
มันก็ต้องทำตลกออกมามันยิ่งเศร้ายิ่งกว่านะคุณผู้ชม
เพราะว่าอะไรพี่ตุ๊กกี้เนี่ยตรวจว่าตัวเองเนี่ยมีพบสภาวะ

จนถึงขั้นต้องพบแพทย์นะพบจิตแพทย์เลย
เพื่อรับยามาทานค่ะในการรักษาอาการนี้แหละ
ล่าสุดค่ะเจอพี่ตุ๊กกี้ก็เลยขออัปเดตถึงอาการป่วยนะ
ตุ๊กกี้บอกว่าหลังจากมีการทานยา
แล้วก็ปรับปริมาณยาใหม่เนี่ยตอนนี้อาการดีขึ้นมากเลย
ยอมรับว่าจากอาชีพที่ตัวเองทำมีส่วนทำให้ตัวเอง

เพราะว่าอยากจะมอบความสุขสนุกให้กับแฟนอย่างเต็มที่ไง
ทำให้เกิดภาวะดังกล่าวโดยไม่รู้ตัวเลยค่ะ
แต่ว่าพอได้ทานยาได้คุยได้ปรึกษากับคุณหมอนะคะ
เลยทำให้ตอนนี้ตัวเองปรับความคิดใหม่
เปลี่ยนระบบความคิดใหม่ค่ะระบบความคิดดีขึ้น
ขอบคุณทุกคนเลยที่ส่งกำลังใจมาให้
รวมถึงครอบครัวแล้วก็แฟนนุ่มด้วยนะคะ
ที่คอยอยู่เคียงข้างแล้วก็ให้กำลังใจตลอดเลยค่ะ
ปรับยาเนี่ยแสดงว่าเราได้รับอนุญาตจากคุณหมอแล้ว
ก็ปรับยาปรับพฤติกรรมการกินปรับพฤติกรรมการนอน
ปรับพฤติกรรมการคิดปรับพฤติกรรมกับเพื่อนรอบข้าง

หนูวัดด้วยตัวเองนะห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
ดีขึ้นค่ะหนูเป็นแค่ไบโพล่าเล็กหายขาดค่ะ
หายขาดมาจากไหนหายขาดมาจากการเชื่อคุณหมอหนึ่ง

นะคะสำคัญนะเรื่องนี้
อะไรก็แล้วแต่ภาวะข้างนอกจะเป็นยังไง

เป็นได้ก็หายได้ปรับความคิดของตัวเอง
ค่อยเป็นค่อยไปนะพี่นะให้กำลังใจค่ะ

ส่วนอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่ไม่ถามไม่ได้เลย

ดูมีความสุขจังเลยดูสนุกจังเลย
งานนี้ต้องโทรเลยขอถามหน่อยละกันนะว่าพี่
แบบนี้อยากจะมีลูกเองบ้างหรือเปล่า

แต่ว่าพี่ตุ๊กกี้นะก็รีบบอกทันทีว่า
ก็ยังคงมีความคิดนี้เหมือนเดิมแหละ

ยิ่งก็ไม่อยากจะทำให้ไม่มีลูกอะ

ส่วนคุณสามีบูบูก็คุยกัน

การปัจจุบันทำให้หนูยิ่งยืนยันคำตอบในใจหนูว่า

ลูกบ้านอื่นก่อนค่ะพี่ผู้

ก็โค้นเขาได้ทุกวันนี้โค้นเขาได้

หลานพี่เท่งนะ ค่ะ เออ